พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์กันหน่อยนะคะ
มีเจ้าของไร่มันสัมปะหลังในอำเภอหนองไผ่เนี่ย
เขาต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยเพราะว่าเขาไปเจอโครงกระดูกมนุษย์
กระจายอยู่ในไร่มันเขาอะค่ะตกใจมากว่าเป็นโครงกระดูกใครอย่างไร
พอแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ปรากฏว่าโครงกระดูกนี้เนี่ยเป็นของเพื่อนบ้านเขาเองค่ะ
เป็นหญิงชราที่หายตัวไปนานเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ
กำลังทหารพร้อมด้วยตำรวจภูทรน้องไผ่จังหวัดเพชรบูรณ
และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไร่มันสำปะหลังที่ตำบลบัววัฒนา
ตรวจสอบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ที่กระจายอยู่บนพื้นดินนะคะ
มีกระโหลกศีรษะมีกระดูกส่วนอื่นด้วย
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมานานหลายเดือนแล้วค่ะ สอบถามนายสังวานชัยศรี
เจ้าของไร่ที่เป็นคนพบโครงกระดูกเนี่ยเขาเล่าว่าตัวเขากับคนงานกำลังช่วยกันตัดต้นมันสำปะหลัง
เก็บผลผลิตอยู่อยู่ก็เห็นอะไรขาวอยู่ที่พื้นนะคะ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นลูกบอลนะก็พอเดินเข้าไปดูใกล้ใกล้เนี่ย
โอ้โหพังงะเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ลูกบอล
แต่เป็นกระโหลกศีรษะมนุษย์แล้วก็มีชิ้นส่วนอื่นกระจายอยู่ทั่วไปหมดเลย
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ ต่อมานางประนอมอยู่รอด
นำญาติพี่น้องเดินทางมาดูที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่า
โครงกระดูกเหล่านี้น่าจะเป็นแม่ของเธอเองซึ่งก็คือนางสำรีบัวทรัพย์วัยเจ็ดสิบหกปี
นางสำรีเนี่ยป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมมีอาการหลงลืม
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่เย็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปีที่แล้วค่ะ
ที่คิดว่าเป็นแม่ของตัวเองเพราะว่าจำเสื้อลายที่พบอยู่ข้างชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะได้แม่นยำ
ก่อนหน้านี้ครอบครัวไปแจ้งความคนหายนะคะแล้วก็ช่วยกันตามหามาโดยตลอด
กระทั่งได้รับแจ้งว่าพบโครงกระดูกมนุษย์กลางไร่มันสัมปะหลัง
ก็เลยรีบเดินทางมาดูซึ่งจุดที่พบเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านพักประมาณสามกิโลเมตรค่ะ
เบื้องต้นนางประนอมยืนยันว่าโครงกระดูกเหล่านี้น่าจะเป็นโครงกระดูกของแม่เธอแน่นอน
แล้วก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมอบโครงกระดูกให้ครอบครัวไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป